กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ
กับผมวันชัยสอนสิริ

ในฐานะสมาชิกรัฐสภา

การโหวตนายกทั้งสองครั้งที่ผ่านมา
นายกเศรษฐาที่ได้มาเป็นนายกรัฐมนตรี

ต้องถือว่าไม่ใช่เรื่องธรรมดาเลยนะครับ

เป็นความบรรจงลงตัว
เป็นฉันธามติร่วมกัน
ของสมาชิกรัฐสภา
ทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในไทยประเทศ
ดลบันดาลประธานให้มาเป็น

ผมไม่ใช่คนงมงาย

ในวันที่ สิบเจ็ด ตุลานี้
เขาจึงกล่าวกันว่า

ความศิวิไลจะบังเกิด

ของประเทศที่ประชาชน

ท่านนายกได้แถลงไว้ในหน้าหนึ่ง

ในด้านการเมืองและการปกครอง

การแบ่งแยกทางความคิด
แม้แต่เรื่องรัฐธรรมนูญ

จะสร้างความสามัคคีปรองดอง

ขีดเส้นใต้ครับ รัฐบาลบอกว่ามุ่งมั่นจะสร้างความสามัคคีปรองดองให้จงได้
ผมสนับสนุนนโยบายนี้เต็มที่เต็มกำลัง
ขอให้สำลิดสำเร็จอย่างจริงจังดังที่แถลง
เพราะหลายรัฐบาลนั้น ดำเนินการในเรื่องนี้มาแล้ว
ยังไม่สำเร็จเป็นมรรคเป็นผล
เราทะเลาะกันมาเกือบยี่สิบปี มีคนเสียชีวิตเป็นร้อย
บาดเจ็บอีกหลายพันคน มีคดีความติดคุกติดตารางกันมากครับ

คิดเป็นเงินถึงสองล้านล้านบาทท่านประธานครับ
สูญเสียความรัก ความผูกพันมูลค่าทางจิตใจ

ทั้งหมดมาจากฝ่ายการเมืองที่ขัดแย้งกัน
แล้วลามไปถึงชาวบ้านทั่วทุกหัวระแหง
วันนี้ ฝ่ายการเมืองที่เป็นรัฐบาล
สลายขั้ว สลายสี สลายความขัดแย้ง
มาเป็นรัฐบาลร่วมกัน
เป็นความสามัคคีปรองดองที่เป็นรูปธรรมใน ยี่สิบ ปีครับท่านประธาน
เมื่อพรรคการเมือง นักการเมือง และรัฐมนตรี
สามัคคีปรองดองกันแล้ว
ขออย่าได้หยุดแค่นี้ครับท่านประธาน
ขอให้ท่านช่วยลบ ล้างสลายบาดแผลแห่งความขัดแย้ง
ที่ร้าวลึกนั้นไปยังคู่ขัดแย้งทุกกลุ่มทุกฝ่าย
ให้หันหน้ามาสามัคคีปรองดองเหมือนพรรคร่วมรัฐบาลในขณะนี้ด้วย
คดีความใดที่มีต่อกัน
ทั้งทางแพ่งและทางอาญา
อันเกิดจากความขัดแย้งทางการเมือง
ไม่ว่าจะอยู่ในระดับใดชั้นใด

รัฐบาลควรรีบดำเนินการโดยเร็ว
มันคาราคาซังกันมาเป็นเวลานานแล้วครับท่านประธาน
ทั้งการเยียวยาต่างๆก็ควรพิจารณาดำเนินไปด้วยกัน

จะเห็นว่าทั้งระดับบน ระดับกลางและระดับย่างระดับล่างที่เป็นคู่ขัดแย้งกัน
ก็จะทำให้เกิดความปรองดองสมานฉันท์
แค่มีรัฐบาลสลายขั้วจากทุกพรรคการเมืองทุกสี
ประชาชนก็เริ่มรู้สึกว่าประเทศชาติเรามีความรักมีความสามัคคีแล้ว
ท่านประธานที่เคารพครับ ก็ผมขอพูดเรื่องการศึกษาอีกสักนิดหนึ่งครับ
ท่านได้แถลงไว้ในหน้าสิบว่า
รัฐบาลจะให้ความสำคัญต่อความมีคุณภาพของครูทั่วประเทศ
อ้าว แล้วอาจารย์ในมหาวิทยาลัยล่ะ ไม่เห็นท่านพูดถึงเลยครับ
ในหลายมหาวิทยาลัยครับท่านประธาน
มีการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายทะเลาะเบาะแว้ง
เป็นการเมืองในสถาบันอุดมศึกษาที่หมักหมมกันมานาน
มีหลายมหาวิทยาลัย ถึง สิบสอง แห่งนะครับในประเทศ
ที่ไม่สามารถมีอธิการบดีตัวจริงได้
แม้จะมีการสัญหากันมาเสร็จสิ้นแล้ว
ก็หาเรื่องฟ้องร้องกันไปฟ้องร้องกันมา
บางแห่งเกือบสิบปีครับท่านประธานครับ
ไม่มีอธิการบดีตัวจริง
อย่างมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช
คนที่เขาได้รับการสรรหา
ศาลปกครองสูงสุดมีคำพิพากษาถึงที่สุด
ว่าถูกต้องทุกประการ
แต่ว่าเป็นคนละพวกกับสภามหาวิทยาลัย
ในที่สุดก็หาเรื่องเตะถ่วงกันไปเตะถ่วงกันมา
จนกระทั่งบัดนี้ยังไม่มีอธิการบดี
นี่คือการเมืองในมหาวิทยาลัยที่ไม่มีความปลองดอง
และก็ยังมีเรื่องความไม่ชอบมาพากลอีกหลายเรื่อง
กับผมจึงอยากให้ท่านรัฐมนตรีสุภมาศ
เข้าไปดูแลตรวจสอบในเรื่องนี้สักหน่อยหนึ่ง

ผมอยากให้รัฐบาลนี้อยู่ครบเทอมครับท่านประธาน
เพราะ ท่านเป็นความหวังของประชาชน
อย่าให้ประชาชนเขาผิดหวัง
และรัฐบาลที่ผ่านมาไปไม่รอดนั้นส่วนใหญ่มาจาก
หนึ่ง พรรคร่วมทะเลาะกันเองแตกแยกกันเอง
สาม ไม่มีผลงานประชาชน

ผมว่าสิ่งเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้น
กับรัฐบาลเศรษฐา
ผมจะคอยดูและจะติดตามครับ

ดังนั้นผมคงต้องปรับนะครับ

อภิปรายแค่ชุดละสองคนนะฮะห้านาทีนะครับ